ความสุขสนุกสนานแบบนี้เกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัยนะคะ
มันเหมือนกับน้องเด็กอนุบาลที่จังหวัดสุรินทร์เหมือนกัน
เขาก็มาแข่งขันกีฬานักเรียนอนุบาลกันค่ะ

ด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมที่องค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษาอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์เขาจัดขึ้นมาค่ะ เป็นการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทพรักษาน้อยเกมครั้งที่แปดนี่จัดกันที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านตะพรามตำบลเทพรักษานะคะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อส่งครับ เสริมพัฒนาการให้กับเด็กเล็ก
ถูกต้องสับขาฉับค่ะถือพานพุ่มนะถือทงเอาน้องหนู
หนูก็ร้องกระจองงอแงแบบนี้หิวข้าวหรือเปล่าลูก

ฟืนแบกไม้ประหนึ่งว่าความสามัคคีคือพลัง
เราต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
กิจกรรมในงานนี้นะคะนอกจากขบวนพาเรทที่มีความหลากหลายสีสันแล้ว
ก็ยังมีการแข่งขันด้วย นี่ค่ะ

ก็คือการแข่งขันกรอกน้ำใส่ขวดแบบทีมผสมห้าคน
ไม่จำกัดเพศด้วยนะ ดูซิดูซิเป็นยังไงลีลา

แต่วิ่งไปแล้วอะไม่รอแล้ว
ก็นี่แหละครับหลายคนนะเด็กผมว่าเขามีความสามารถเรื่องนี้
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยชอบใช้ให้ไปกรอกน้ำบ่อย
ถูกต้องดิฉันกำลังจะบอกเลยว่าเด็กเนี่ยเขากรอกน้ำไวนะ
มีความสามารถตรงนี้เขาได้ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่มาแล้ว

กันช่วยกันทำงานบ้านทั้งบ้านเลย เฮ้ยเล่ นี่นี่นี่
เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้พละกำลังและความสามัคคี

เป็นแบบทีมผสมนะจ๊ะทั้งผู้หญิงผู้ชายปะปนกันเลย
โอ้โห อีกนิดเดียว สีม่วงสีม่วงโอ้ย อีกนิดเดียว เออโอ้โหลุ้น
ลุ้นเหมือนจะมีอะไรออกมาเลยนะ

ไม่ธรรมดาแล้วสุดท้ายเนี่ยนะทุกคนก็ได้รางวี่รางวัลกันไป
ขึ้นแท่นรับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่
ได้ของรางวัลเป็นกำลังใจให้กับน้องหนูนะ
ได้มาร่วมกิจกรรมกันแบบนี้
ได้ขนมนี่น่าจะถูกอกถูกใจนะคะคุณ
เป็นการสร้างความรักความสามัคคีของน้อง
แล้วก็ให้น้องเรียนรู้เรื่องของการแข่งขัน
รู้จักแพ้รู้จักชนะแล้วก็รู้จักอภา

เชื่อคุณผู้ชมลองนึกย้อนกลับไปในสมัยตอนอนุบาล
ตอนปฐมกีฬาสีมันเป็นวันพิเศษที่หลายคนนั้นตั้งตารอคอย
ต้องแต่งตัวสวยอะคุณค่ะ
ได้แต่งหน้าสวยแต่งตัวสวยได้ถือป้าย
มันเป็นแบบความสุขอะคุณ

แต่คุณนึกไม่ออกหรอกมันนาน